คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์จริงค่ะ
มีคลิปนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถจะเห็นว่ามีรถคันหนึ่งเหมือนกับว่ามาปาดหน้านะคะ
ครับแล้วก็พอรถคันข้างหลังเนี่ยไปใกล้ใกล้รถคันหน้าเหมือนตั้งใจจะเบรก
เพื่อให้รถคันหลังแบบอยากให้เขามาชนหรืออะไรสักอย่างแหละเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ
นี่นะคะตามคลิปนี้เลยครับรถคันหน้าปาดหน้าแล้วเบรกกระทันหันแบบนี้ค่ะ
เบรกอย่างเดียวไม่พอถอยหลังมาด้วยค่ะ เข้าเกียร์อาค่ะถอยมาเลยแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะคือรถนี่มาแล้วนี่ถอยใจด้วยนี่ไง อุ้ยสองที
รถสีขาวคันข้างหน้าเนี้ยตามในคลิปภาพเลยคือเขาก็เปลี่ยนเลนมา ครับ
ไม่รู้ปาดไม่ปาดยังไงอะเนาะก็เปลี่ยนเลนมา
ประเด็นมันอยู่ที่เขาบีบแร่ใส่ คันหน้าเบรกเลย
เบรกเสร็จเข้าเกียร์อาถอยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วภาพจากกล้องหน้ารถก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจน คุณผู้ชมมองเรื่องนี้ยังไงคะส่งข้อความมาได้นะคือพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะคะสายสืบโซเชียลทำงานเลยค่ะ สืบจนรู้ว่ารถเก๋งสีขาวตามคลิปเนี่ยเป็นใครนี่นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะครับครับก็มีการโพสต์ขอโทษเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาอ้างว่าไม่รู้
ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดทีมข่าวสอบถามไปที่คนโพสต์คลิปต้นเรื่องนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น๒๓สิงหาคมประมาณสามทุ่ม๔๒นาทีจุดเกิดเหตุอยู่ที่แยกเลี้ยวขวาเลี่ยงตลาดน้องมนต์จังหวัดชนบุรีเป็นถนนสี่เลนตัวเขาเองขับอยู่ในเลนที่๓คู่กรณีขับเข้าไปในเลนส์ที่๔เหมือนจะเลี้ยขวา
ข้างหน้าแต่จู่เปลี่ยนใจย้อนกลับมาที่เลนที่สาม แล้วมันกระทันหันนะคะเขาก็เลยบีบแตรให้สัญญาณเตือนแต่รถที่อยู่ข้างหน้าไม่รู้อะไรอะ
โกรธหรืออะไรหรือยังไงที่เขาบีบแร่เหยียบเบรกเลย
เบรกกระทันหันแล้วรถข้างหลังเขาเกือบเบรกไม่ทัน
แล้วคันหน้าถอยใส่เขาด้วยแล้วก็ชนด้วยตามคลิปนะคะ
แต่ผู้โพสต์คลิปต้นเรื่องเขาบอกว่าคู่กรณีโทรศัพท์ไปขอโทษแล้ว
ก็นัดคุยกันเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็ลบคลิปออกไปเรียบร้อยอยากจะให้มันจบเรื่องจบราว
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องราวจากรถเก๋งคันสีขาวคันหน้าคันนี้นะคะ

ไปกินข้าวที่ร้านอาหารกับน้องสองคน
ยืนยันว่าไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้เมา
เพราะว่ารู้ว่าต้องขับรถกลับบ้าน
แต่ระหว่างทางเธอมีโรคประจำตัวค่ะ

ได้ยินเสียงแตรรถของคันข้างหลัง
ก็เลยตกใจทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่าถอยไปชนคันข้างหลัง
ขอโทษและยอมรับผิดพร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็คุยกับผู้เสียหายเพื่อชดใช้เพื่อรับผิดชอบเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการโพสต์ขอโทษเอาไว้แบบนี้ด้วย